ความคืบหน้ากรณีที่พระสวมสิทธิ์
บัตรประชาชนของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว

ยังตามติดกันต่อนะครับเพราะว่ากุฏิเจ้าอาวาสวัดสวนดอก

หลังจากที่ทางด้านของพระราชมุณี

ขณะภายในวัดเองได้มีการปิดป้ายประชดนักข่าวด้วยนะครับ
ความคืบหน้ากรณีที่พระราชรัชมุณี

ถูกกล่าวหาว่าสวมบัตรประจำตัวประชาชนคนตาย

มีการแจ้งมีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ที่สถานีตำรวจภูทรแม่อายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
พระราชรัชมุณีได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรแม่อายแล้ว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์และเป็นการยืนยันว่าไม่ได้หลบหนี
แม้ว่าพนักงานสอบสวนจะยังไม่มีการออกหมายเรียกก็ตาม
ทั้งนี้มีการให้ปากคำเบื้องต้นโดยปฏิเสธข้อกล่าวหา
บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นใดกับการสวมเลขบัตรประจำตัวประชาชนคนตาย
แล้วก็ท่านอ้างว่ามีผู้ที่ดำเนินการให้
จากนั้นนะครับพระราชมุณีก็ได้เดินทางกลับครับ
ในส่วนที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงถนนสุเทพในตัวเมืองเชียงใหม่
ที่พระราชรัชมุณีเป็นเจ้าอาวาสอยู่นั้นนะครับ
กุฏิยังถูกปิดทิ้งไว้อย่างเงียบเหงา
แล้วก็มีการเขียนป้ายมาติดไว้หน้ากุฏิว่า
น้ำดื่มกาแฟสำหรับนักข่าว
แต่ปรากฏว่ารอบนั้นกลับไม่มีถังน้ำดื่มและกาแฟเหมือนกับป้ายที่ติดไว้
ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการติดประชดที่นักข่าวชอบไปทำข่าว
แล้วก็ถ่ายภาพกุฏิของเจ้าอาวาสเกือบทุกวันจนเป็นข่าวโด่งดังนะครับ
ในส่วนของชาวบ้านที่ชุมชนรอบวัดสวนดอกก็อยากจะเรียกร้อง
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจสอบเงินในบัญชีของวัด
จากวัดสวนดอกจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาทำบุญในแต่ละวัน
หลังจากที่เจ้าอาวาสหลบหนีไปก็ไม่มีใครแจ้งจำนวนเงินรายรับรายจ่ายของวัดให้ชาวบ้านทราบ
และยังเกิดปัญหาในการปกครองดูแลวัดโดยรวมอีกด้วยนะครับ